มีคุณพ่อท่านหนึ่งนะคะเตือนลูกชาย
ซึ่งเป็นตำรวจบอกว่าอย่าเอาปืนผาหน้าไม้มาเล่นในช่วงเวลากลางคืน

แต่ทีนี้พูดไม่ขาดคำเลยค่ะ
ปืนลั่นเข้าศีรษะของลูกชายเลยนะคะ
เสียชีวิตคาที่เลยอยู่ในแฟลต์ตำรวจป่าไม้

ตำรวจโรงพักพหนโยธินรับแจ้งเหตุ
มีคนยิงตัวตายที่ห้องพักชั้น๒
แฟลต์ตำรวจป่าไม้ซอยวิภาวดี สี่สิบสอง กรุงเทพนี่แหละ
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรีบเข้าไปตรวจสอบ
ในที่เกิดเหตุไปพบศพของสิบตำรวจโทวรวิทย์วัชระวรพันธ์

เป็นตำรวจของสังกัดกองบังคับการปราบราม
กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

มีบาดแผลถูกยิงที่ขมับซ้ายทะลุด้านขวาหนึ่งนัด
มีปืนพกสั้นยี่ห้อกล็อกและปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่ที่พื้นห้องด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
สอบสวนพ่อของผู้เสียชีวิตให้การ
บอกว่าสิบตำรวจโทวรวิทย์ผู้เสียชีวิตเป็นลูกชายคนเล็ก
ก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มสุราอยู่กับพี่ชาย
ก็เลยต่อว่าทั้งผู้ตายแล้วก็พี่ชายบอกว่าวันหยุด
ทำไมไม่ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน
เอาแต่นั่งดื่มสุราคือบ่นแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
จากนั้นผู้ตายค่ะกลับมาที่ห้องนอน
หยิบปืนพกขึ้นมาแล้วก็เอามาถือเล่น

อย่าเล่นปืนผาหน้าไม้ในช่วงเวลากลางคืน

คำพ่อเตือนนี่โอ้โหเป็นอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะและไม่ทันจะขาดคำนะคะ
เสียงปืนลั่นขึ้นมาหนึ่งนัด
ไปลูกชายนั่งคอพับแน่นิ่ง
จมกองเลือดที่พื้นแล้วก็เลยรีบเข้าไปปั๊มหัวใจ
คือพ่อพยายามเข้าไปปั๊มหัวใจก่อนนะ
หลังจากนั้นโทรเรียกรถกู้ชีพ

ตำรวจก็เลยต้องนำศพไปผ่าพิสูจน
สถาบันนิติเวศตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
จากนั้นจึงจะให้ญาติรับกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ